มาดูเหตุการณ์นี้กันค่ะถ้าคุณผู้ชมจำได้
เราเคยรายงานว่ามีเหตุไฟไหม้ห้องแถวเก่าร้อยปีนะคะ
ที่ตลาดห้วยกระบอกอยู่ที่ตำบลกรับใหญ่ที่บ้านโป่งราชบุรี
จำได้ไหมคะไฟลุกแล้วก็ลามไปเร็วมากนะคะ
มีคนได้รับความเดือดร้อนจากไฟไหม้ครั้งนี้เยอะมากจริงนะคะ
แต่ว่ามีอยู่ครอบครัวหนึ่งนะคะเดี๋ยวเห็นหน้าคุณผู้ชมต้องจำได้
สูญเสียถึงขั้นต้องไปอาศัยนอนในสาราค่ะ
เป็นหนึ่งในผู้ประสบเหตุไฟไหม้นี้ด้วย
น้องเนี่ยได้โพสต์ข้อความนะคะ
บอกขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านที่เมตตาช่วยเหลือ

เพราะว่าตอนนี้จิตใจแย่มาก

บ้านไม่มีอยู่ต้องไปนอนสาราค่ะ
ก็เนี่ยค่ะไม่เหลือสิ่งที่ผูกพันที่เก็บรักษามานาน
หนังสือเรียนอุปกรณ์ต่างถูกไฟไหม้เผาไปหมดเลย
คือตอนนี้น้องเรียนอยู่ชั้นมห้านะคะ
ก็บอกว่าเสียใจมากกับเหตุการณ์ครั้งนี้
คือเป็นฝันร้ายที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นเลย
ผู้สื่อข่าวไปที่จุดเกิดเหตุค่ะ

นี่ค่ะคือน้องก๊อตจิในวันนี้ก็พาไปดูความเสียหาย
เปิดใจกับเราบอกว่าตอนนั้นที่รู้ข่าว
กำลังเดินสายประกวดแล้วก็พักอยู่ที่จังหวัดเพชรชบุรี
ตอนเช้าวันที่เจ็ดมีนาคมประมาณหกโมง
โทรมาบอกว่าบ้านไฟไหม้ตกใจมากเลยครับ
แม่กับพ่อเนี่ยหยิบเอาออกมาได้แค่ราวตากผ้า
เครื่องซักผ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าบางส่วนเท่านั้นเอง
ทุกอย่างที่เหลือเนี่ยโดนไฟไหม้หมดเลย
อุปกรณ์การเรียนไม่มีอะไรเหลือเลย
แล้วหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ทั้งสี่คนในครอบครัว
ก็ต้องไปอาศัยนอนในอาคารอเนกประสงค์ตลาด
ห้วยกระบอกเพราะว่าไม่มีที่อยู่แล้วค่ะ
ทำใจไม่ได้ค่ะไม่เคยเห็นสภาพบ้านเป็นแบบนี้เลยไม่เคยเห็นบ้านเป็นแบบนี้ค่ะแล้วก็ได้อยู่บ้านครั้งสุดท้ายคือวันที่ไปประกวดจริงๆค่ะของทรัพย์สินที่เป็นของคุณพ่อคุณแม่ที่เก็บมาตั้งนานนะคะก็ไม่เหลือเลย ตอนนี้ใช้ชีวิตยังไงคะ ก็นอนอยู่ในศาลาค่ะเป็นศาลางานเลี้ยงประชาคมค่ะใหญ่ๆมันก็ค่อนข้างที่จะเหงาค่ะเพราะว่ามีแค่ครอบครัวหนูแค่สี่คนที่อยู่ด้วยกัน
ก็ต้องทนอยู่ไปก่อนค่ะ
น้องก๊อตจิทันทิกาปรีชานุมาตรเนี่ยนะคะถ้าไปดูใน ติ๊กต็อก เธอเนี่ย
ก็จะประกวดหลายเวทีเลย
เวทีสุดท้ายเข้ารอบสิบสองคนนะคะ
มิสคานาวุฒ สองพันยี่สิบสาม ที่จัดขึ้นที่พระรามสอง
นะคะก็เนี่ยค่ะแล้วก็ไปพักผ่อนที่เพชรบุรี
ไม่คิดว่าจะเจอกับเหตุการณ์บ้านถูกไฟไหม้นะคะ
ก็มีได้รับมงกุฎก็หลายเวทีด้วยเหมือนกันนะคะ
ติดตาม ติ๊กต๊อก ก็คงจะรู้จักเป็นอย่างดี
ก็เป็นหนึ่งในผู้ประสบเหตุไฟไหม้
จากเมื่อสามวันก่อนที่เราได้รายงานไปค่ะ
คุณผู้ชมครับและจากเหตุไฟไหม้ในครั้งนี้
นะครับคุณผู้ชมครับมีรายงานบอกว่ามันลามไปแปดคูหาใช่ไหม
ถ้าผมจำได้เลยภาพมุมสูงมีอยู่มีอยู่คลิปนึงอะ
จะเห็นว่ามันไปทั้งเวิ้งเลยคุณวรพร

ใช่ฮะคือสถานการณ์ตอนนั้นบ้านที่ติดกับบ้านต้นเพลิงนะ
ขนอะไรได้ขนก่อนขนอะไรได้ขนก่อนคุณผู้ชมไปดู
ไฟมาข้างบนแล้ว ได้อยู่ดึงเลย ลุกขึ้น
ยกไปเลย แซงดึง
เขาไม่เป็นอะไรเขาไม่เป็นอะไร
คุณพระราพรเอาของก็เอาออกมาไม่ทัน
ไฟไหม้ยังพังถล่มลงมาให้เห็นต่อหน้าต่อตาอีก
เจ็บปวดหัวใจจริงฮะ พลเมืองดีเข้าไปช่วยกันขนข้าวขนของ
แล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้ด้วย โทรศัพท์มือถือเนี่ยเอาไว้ในกระเป๋าเสื้อ
แล้วถ่ายคลิปเหตุการณ์ไว้ได้ทั้งหมดเลยพี่เจ้าของบ้านบอกว่าช่วยกันไป
ช่วยกันไปดีกว่าไม่เหลืออะไรเลยเพราะว่าสุดท้ายแล้วบ้านหลังนี้นะครับ
ที่ช่วยกันขนออกมาไฟไหม้เกือบทั้งหลังคุณผู้ชมฮะ คือของก็ขนได้แค่นั้น
พลเมืองดีก็ช่วยเอาน้ำไปดับเพลิงดับไฟเพื่อป้องกันไม่ให้มันลามไง นะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ฉีดน้ำฉีดน้ำตรงไอ้ที่ไฟที่มันลุกมันไหม้
ใช้เวลากว่าสองชั่วโมงลองคิดดูบ้านขนาดนั้นสองชั่วโมงนะครับถึงจะคุมเพลิงได้
สำหรับต้นเพลิงนะครับ ก็เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
อยู่ระหว่างการตรวจสอบหาสาเหตุด้วยแล้วก็จะต้องประเมินมูลค่าความเสียหายกันต่อไปครับ